แห่งชาติแต่ว่าเป็นสามีของคุณเกลนะคะคุณแมนการี
นั่นเองค่ะอะไรจะเอาอกเอาใจศรีภรรยาขนาดนั้นขนาดว่าวันคล้ายวันเกิดของตัวเองเนี่ย แทนที่จะให้เมียเอาใจใช่ไหมกลับเอาใจเมียค่ะ พาเนี่ยไปจัดทริปสวีทพาศรีภรรยาไปสว เออ ใช่ว้าย
ที่ดื่มดำความงามของเมืองในฝันประเทศสวิสเตอร์แลนด์

ส่วนใครที่ลุ้นเรื่องทายาทของทั้งคู่
ยืนยันคำตอบเดิมนะคะว่าขอเวลาอีกสองปีค่ะ

คงจะไปช่วงประมาณวันเกิดผมประมาณสิงหาครับ
ผมเคยไปแล้วแล้วผมมาบิวเขาเยอะว่าแบบมันโรแมนติกมาก

เจอกันตลอดเวลาเนี่ยพี่แม่เสร็จงานหรือยังกลับบ้านเลย

คือเกลเขาแบบตั้งใจมากว่าอีกสองปีนี้

ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคปั๊บเนี่ยสองปีก็คือ

ผมก็ต้องทำตัวให้แข็งแรงไว้ก่อน
คือจริงคุณแมนพร้อมตั้งแต่ก่อนแต่ง

แต่ภรรยาเนี่ยขอเบรกไว้ก่อน
ขอใช้ชีวิตแบบแฮปปี้สามีภรรยากันก่อน

เห็นจากแคปชั่นใต้ภาพว่าโอ๊ยอกอีแป้นจะแตก
แล้วก็เลือดกำเดาแทบจะไหลนะคุณ